กระบะคันนี้ไม่สนอะไรเลยฮะ

ดูสิโชว์ทำไม

โอ้โห หมุน หมุนอย่างนี้พ่นหมึก
พ่นหมึกคือพ่นควันดำนะ เออเนี่ยครับเป็น

ใครมองว่าเท่บ้างบอกผมหน่อยดิ

ชาวบ้านในพื้นที่ซอยเอกชัยเก้าสิบสี่เขตบางบอน

ขับเข้ามาในซอยแล้วเป็นเขตชุมชน
แล้วคันนี้มักจะชอบเร่งเครื่องนะ
เคยมีปัญหากับคนแถวนั้นมาแล้วรอบหนึ่งด้วยครับ

จนครั้งนี้เพิ่มมาอีกอย่างก็คือ

นี่เป็นรอยรอยล้อเลยนะ อืมอืม
มีคนเดือดร้อนครับจากการดริฟต์รถแบบนี้นักข่าว

ยี่สิบเอ็ด ปีเขาบอกเขาเดือดร้อน
จากการดริฟต์รถบอกว่าผมเนี่ยทำงาน

แต่เคยเห็นนะว่าไอ้คันนี้มันขับเข้ามา

หน้าบริษัทแล้วก็กลับบ้านตามปกติ

เห็นว่ารถเป็นรอยเหมือน
โดนหินดีดใส่พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ที่ทำงานนะขอดูกล้องวงจรปิดหน่อย

แล้วก็มีผู้ชายคนนี้ที่คาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนของคนขับกระบะ

ถ่ายไปลงโซเชียลอะ ถ่ายเป็น อ่าอ่า

หินไม่ดีดใส่คนถ่าย

ควันท่อไอเสียแล้วก็เศษดินเศษก้อนหิน

ไม่ได้ต้องการให้มาชดใช้ที่ทำรถเขาเป็นรอยนะ

ไม่ควรประมาทด้วยเดี๋ยวเกิดพลาดพลั้งคุมรถไม่อยู่
พุ่งเข้าไปชนบ้านชนคนอื่นเข้า
จะเกิดความสูญเสียเข้านะครับ